นางเบญกายแปลงกายเป็นนางสีดาได้อย่างแนบเนียนแม้แต่ทศกัณฐ์เองก็จำไม่ได้
ถึงกับหลงเชื่อว่าเป็นนางศรีดาและเข้ามาเกี้ยวนางเบญกายดังความว่า
สดูเงยไม่วางตาเอยน้อยหรืองามเอยนักนาง เอย
ยน่ารัก ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน